นี้มาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พพาธินีกันก่อนค่ะ

เป็นประจำนะคะทุกวันเสาร์อาทิตย์หมอไก่ก็จะมาตรวจสอบดวงชะตากันแบบนี้
วันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องอะไรคะ

ที่ในช่วงนี้เนี่ยขอแนะนำว่า
ทำบุญเสริมดวงชะตาให้ ดีขึ้นอีกระดับ อ้าว
ว่าดวงดีหรือไม่ดีคะสำหรับสามราศีที่จะพูด

ดวงดีแต่อยากให้ทำบุญเพื่อให้ดียิ่งขึ้นไป

อ่าราศีแรกนะคะนั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
ราศีเมษค่ะ ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะดวงชะตาของคุณเนี่ย
จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาในชีวิตค่ะนะคะ
การเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้เนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงในแง่ของหน้าที่การงาน
อย่างที่เราบอกไปว่าดวงดี ดวงดีก็คือหมายถึงว่า อืม
เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
โอ้ดี อ่าใช่เลยค่ะหน้าที่การงานเนี่ยมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้ามาก ขึ้นนะคะ ค่ะ อืม
จะมีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตอย่างมาก ใช่ค่ะ ครับ
แต่ว่าก็ใช่ว่าชีวิตของชาวราศีเมษจะโรยไปด้วยกีบกุหลาบ
ยังไง อ่าไม่ใช่ว่าชีวิตเนี่ยจะลาบลื่นทั้งหมดนะคะ
เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีเมษเขาเรียกว่าเป็นนักสู้
ก็คือเขาต้องเจออุปสรรคเป็นของธรรมดาอยู่แล้วเจอจนชิน นะคะ ค่ะ
เรียกได้ว่าชาวราศีเมษเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหา
แต่ว่าจะผ่านไปได้ไม่ต้องกังวลเลยชิว
ใจเย็นชีวิตต้องสู้แล้วอย่างนี้อย่างที่หมอไก่บอกว่า
ราศีเมษควรไปทำบุญเพื่อหนุนดวงนี่คือทำบุญยังไงคะ
ขอแนะนำนะคะให้ไปไหว้เทพเจ้า เทพเจ้า ไปไหว้เทพเจ้า
เทพเจ้าที่เป็นแบบเป็นนักรบนักรบนักสู้
ใช่เลยค่ะเช่นเจ้าพ่อกวนอูนะคะ
หรือว่าไปไหว้เทพเจ้าปางบูอ่าใช่เช่นไฉสิงเอี๊ยะปางบู ค่ะ
อ่าใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าเราไปไหว้เทพเจ้าจีนเนี่ย
ก็จะมีติดป้ายว่าปางบูปางบุญ
ให้เราเนี่ยเน้นที่ปางบูปางบูเป็นหลักใช่ไหมคะ
ก็คือแนะนำให้ไปไหว้เทพเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสู้
ก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคต่างได้
ใช่เลยค่ะ ไม่ได้ให้ไปถึงว่าไปสู้ไปต่อยไปตีกับใครนะ
แต่หมายถึงว่าสู้กับอุปสรรค ค่ะสู้กับตัวเอง
เอาชนะตัวเองด้วยอันนี้สำหรับราศีเมษนะคะคุณผู้ชม
ส่วนราศีต่อไปล่ะคะหมอไก่ ราศีกรกฎค่ะ ก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะสังเกตได้ว่าสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยก็คือปู
ปูเนี่ยคือเป็นยังไงคะ เดินค่ะเดินตะแคง
มันจะเดินเดินเซเดินเป๋เปล่า ปูเนี่ยมันมีหลายขาใช่ไหม ใช่ค่ะ
ปูมีหลายขาก็คือหมายถึงว่ามันไม่ล้ม นะคะก็เปรียบ เทียบได้กับชีวิตของชาวราศีกรกฎนะคะ อ๋ อ
ถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคเจอกับปัญหาก็ไม่ล้ม อ่านะคะถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเจอปัญหาอะไรจุกจุกจิกจิกที่ทำให้แบบ ค่ะ
ปล่อยไป เพราะว่าดวงชะตาเริ่มดีขึ้นแล้ว
โดยเฉพาะในปีหน้า โอ้ปีหน้าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปีของชาวราศีกรกฎ ปีหน้า
ทำเป็นเล่นไปแป๊บเดียวนะนี่ก็พฤศจิกาเดือนหน้าธันวาแล้วก็ปีหน้า
คือเขาบอกอย่างนี้ราศีกรกฎเนี่ยเหมือนโดนปีชงมาหลายปีเหมือนกันเจอปัญหาอุปสรรคมาหนักเหมือนกันใช่ไหมคะ

หลังจากนี้ปีหน้าจะดีขึ้นมาก

แล้วอย่างนี้แนะนำยังไงว่าราศีกรกฎเราควรเสริมดวงวิธีไหนคะ
ขอแนะนำว่าให้ไปไหว้พระร่วงโรจนาฤทธิ์ ที่พระปฐมเจดีย์

หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่อาจจะไม่สะดวกนะคะไปที่นครปฐม ก็ไปทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ก็ได้เช่นกัน ค่ะอ่า

เอาที่สะดวกจำเป็นไหมว่าเราจะต้องถ่ายชีวิตสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ยังไงคะหมอไก่
เออจริงเนี่ยควรที่จะถ่ายชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถึงฆาต จะได้อานิสงส์แรง มาก อ๋ อ
เหมือนเราไปซื้อปลาในตลาดไปปล่อยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไปถ่ายชีวิตโคจากโรงฆ่าสัตว์

ถ้ามีเวลาแนะนำให้ไปทำนะคะสำหรับราศีกรกฎนะ
เป็นการเสริมดวงให้ชีวิตของคุณก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น

ปีหน้าด้วยนะคะส่วนอีกหนึ่งราศีก็คือ

สำหรับชาวราศีมังกรนะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็โอ้เจออุปสรรคก็มากพอสมควรนะคะ
ที่ทำให้แบบโอ้จิตใจก็สวนเซมากพอสมควร

แต่ว่าในตอนนี้ถือว่าดีขึ้น

แต่ว่าถ้าชาวราศีมังกรคนไหนรู้ตัวว่าเป็นคนใจร้อน

แต่ว่ามั่นคงแล้วดวงเนี่ยจะดีแบบระยะยาว

แต่ว่าดีทีนี่ก็คือแบบคุ้มเลยอะ

มีโอกาสที่แบบจะแบบประสบความสำเร็จอย่างมาก

ชีวิตเนี่ยมีโอกาสที่แบบจะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น

มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินชิ้นใหญ่

เช่นพวกบ้านรถหรือว่าที่ดิน

ว่าทรัพย์สินอะไรก็ได้ที่มันมีมูลค่าสูง
คุณมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของมัน
แต่บอกไว้ก่อนทั้งสามราศีที่พูดกันมาเนี่ย

แต่ว่าเดี๋ยวแนะนำเคล็ดลับในการเสริมดวงให้กับราศีมังกรได้ไหมคะ
กำลังจะดีแล้วควรจะทำยังไงต่อดีคะ
ด้วยความที่ชาวราศีมังกรนะคะ

ในช่วงนี้ควรจะระมัดระวังตัว

ควรที่แบบจะปฏิบัติตัวให้ดีค่ะ
อย่างบางทีเรื่องถือศีลห้าบางคน

มันเหมือนกับว่าเป็นการทำร้ายคนอื่นอันนี้ก็ถือว่าทำบาปเหมือนกันใช่ใช่ค่ะ
ก็คือต้องระมัดระวังในการแบบทั้งกายวาจาใจ

อย่าไปคิดอะไรไม่ดีอย่าพูดอะไรที่มันไม่ดี
ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับราศี

อยากให้คิดดีพูดดีทำดีแบบนี้เป็นเคล็ดลับ
จริงแล้วทุกราศีสามารถคิดดีพูดดีทำดีได้

เราควรจะไปทำบุญแบบไหนเพิ่มเติมคะ
ขอแนะนำว่าควรที่จะไปทำบุญบริจาคลงศพ

ถ้าสมมุติว่าเราบริจาคเป็นเงินเนี่ย
ขอแนะนำว่าให้เงินนั้นลงท้ายด้วยเลขเก้า
เช่นเก้าสิบเก้าหรือว่าห้าร้อยเก้าบาท
เพื่อที่ว่าชีวิตเราจะได้เจริญก้าวหน้าต่อไป

สำหรับสามราศีนะที่อยากจะเสริมดวง
ให้ชีวิตที่กำลังจะดีขึ้นนั้นดียิ่งขึ้นไปอีก
แต่นอกเหนือจากนี้นะคะทุกราศีเราสามารถทำความดีด้วยกัน
คู่กันไปได้ก็จะส่งผลให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนั่นเองนะคะ
แต่ว่าวันนี้หมอไก่ไม่ได้มามือเปล่านะ
มาตรวจสอบดวงชะตาให้กับผู้โชคดีด้วย
และผู้โชคดีของเราจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ค่ะ

มาจากวัดมังกรกรรมลาวาสวัดเล็กเนยี่นี่เองนะคะอ่านะคะ
ชิ้นแรกก็คือจะเป็นจี้เทพเจ้าแห่งโชกราศกี่เซีย

แน่นอนวันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับไปนะคะ
และสำหรับผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ได้แก่
คุณนัทธนันคดช้างค่ะเกิดวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้า
ถามเรื่องของการงานการเงินโชคลาภแล้วก็สุขภาพค่ะ
ในเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะ
การงานเนี่ยพื้นฐานดวงชะตาของเขาเนี่ย
เขาเป็นคนที่ขยันทำงานมากแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับทำงานเก่ง

ราศีเมษดวงชะตามีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง

ใช่ค่ะก็คือเขามีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน
เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในเรื่องของการทำงาน
สถานที่ทำงานเปลี่ยนแผนกอะไรพวกนี้

ดี ขึ้น แต่ ว่าการเปลี่ยนแปลงของเขาอาจจะมาช้าหน่อยก็คือประมาณปีหน้า

ในเรื่องของการเงินอาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่าย

ในช่วงนี้ก็คือควรจะเน้นออมเงินเอาไว้เป็นหลัก ออมไว้ก่อน

แล้วเรื่องของโชคลาภล่ะจ๊ะ

แต่ว่าให้พอกระชุ่มกระชวยหัวใจก็แล้วกันคิดแบบนี้
เรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจจะต้องระวังเพราะว่าดวงเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ
การเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะขอแนะนำว่าให้ไปแก้เคล็ดด้วยการไปตรวจสุขภาพ

วิธีการแก้เคล็ดที่หมอไก่แนะนำก็คือไปตรวจสุขภาพหรือว่าไปเจาะเลือด

สามารถทำได้เป็นการแก้เคล็ดเนาะจะได้แบบว่าปลอดโรคปลอดภัยอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ได้บุญด้วยนะจ๊ะ
และแน่นอนค่ะวันนี้คุณนัทธนันได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าไปได้ไปแล้วทำยังไงต่อคะหมอไก่

หลายคนเวลาใส่เนี่ยงงว่าจะต้องหันหน้าเข้าหรือว่าหันหน้าออก
ใช่เอาปี่เสียออกไปทางนี้หรือทางนี้
ถ้าสมมติว่าเวลาหันหน้าเข้าเนี่ยก็คือให้ปี่เสียดูดโชคลาภของเราออกไป